ที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบเคียรีขันนะคะ
มีคนไปพบซากเด็กทารกนะคะเป็นซากศพของเด็กทารกอยู่ในถังขยะ
แล้วไม่ได้พบซากเดียวไงคะเขาพบตั้งสี่ซากนะ
ทำให้มีความกังวลว่าในพื้นที่เกิดอะไรขึ้นนะคะ
ตำรวจตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดแล้วก็หลักฐานอื่นเพิ่มเติมแล้ว
ก็เลยคาดการณ์ว่าในพื้นที่น่าจะมีคลินิกทำแท้งเถื่อน
ก็เลยเอาศพของเด็กรวมกันแล้วก็มาทิ้งไว้เนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยศรีโสภาเจริญรัฐผู้กำกับการ
สถานีตำรวจภูทรหัวหินประจวบคีรีขันเปิดเผยความคืบหน้า
คดีพบซากทารกสี่ศพในกองขยะข้างร้านสะดวกซื้อ
อยู่ในหมู่บ้านรวมสุขในหัวหินเนี่ยค่ะยืนยันบอกว่าพบคลินิกต้องสงสัยแห่งหนึ่ง
ภายในรัศมีที่พบซากเด็กทารกประมาณ หนึ่งถึงห้า กิโลเมตร
ตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการหาหลักฐานที่แน่ชัดนะคะ
ขณะเดียวกันได้ประสานสำนักงานสาธารณสุขประจวบคีรีขันธ์
ให้เข้ามาช่วยตรวจสอบคลินิกทั้งหมดในพื้นที่หัวหินด้วย
ส่วนเรื่องของกล้องวงจรปิดตอนนี้ได้ภาพผู้ต้องสงสัยเพียงภาพเดียว
จึงยังไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจน
บอกว่าต้องรอตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดอื่นก่อนนะคะ
เพื่อขยายผลหาตัวผู้กระทำผิดครั้งนี้ ฟังตำรวจที่รับผิดชอบคดีนี้ค่ะ ตอนนี้กล้องยังกำลังเชื่อมโยงอยู่ครับกล้องที่เราได้มาตอนนี้ก็มีแค่ตำหนิรูป
ของทั้งยานพาหนะแล้วก็ทาง ผู้ต้องสงสัยเนี่ยคล้ายๆคลึงนะครับก็ขอเวลานิดหนึ่งในการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตัวอื่นนะครับ ภายในวันพรุ่งนี้พอจะเข้าตรวจคนสิ่งต้องสงสัยได้ไหมคะ จะพยายามเร่งให้เร็วที่สุดครับนะครับท่านผู้บังคับการก็ให้ให้นโยบายมาแล้วครับว่าให้เร่งรัดในเรื่องการสืบสวนสอบสวนนะครับก็กรรมวิธีก็คงจะเข้าขออนุมัติหมายหมายค้นจากศาลก่อนในการตรวจค้น

อยู่บริเวณอยู่ในอำเภอหัวหินนะฮะที่ที่เราใกล้เคียงนะครับอยู่
ล้เคียงภายในอำเภอหัวหิน ก็อยู่ในละแวกตอนนี้เราเราตีวงนะฮะในรัศมีที่ใกล้ที่สุดก็ประมา
หนึ่งกิโลเมตรนะครับแล้วก็ห้ากิโลเมตรนะครับแล้วก็สิบกิโลเมตรนะครับ

เข้าไปนะฮะ ประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะครับ
ส่วนเรื่องของการร้องเรียนหรือแจ้งว่ามีการเปิดคลินิกทำแท้งเถื่อนในอำเภอหัวหินนั้น
พันธุ์ตำรวจเอกสิทธิชัยบอกว่ายังไม่เคยได้รับการร้องเรียนนะคะ
ขณะนี้เองก็ได้สั่งให้ตรวจสอบหาคนไข้ที่เข้ารักษาอาการตกเลือด
ตามโรงพยาบาลต่างในพื้นที่แล้วก็คลินิกต่างในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมา
แต่ว่าตำรวจก็บอกว่ายังไม่พบกลุ่มคนไข้กลุ่มนี้ค่ะ